อีกหนึ่งเรื่องเกิดขึ้นกลางดึกเหมือนกันนะคะ

ชายหนุ่มคนหนึ่งหน้าร้านสะดวกซื้อกลางดึก

เรื่องนี้ก็ร้อนถึงผู้กำกับการสภ.เปือยน้อยจังหวัดขอนแก่นต้องออกมาชี้แจงค่ะ
นี่ค่ะคือตำรวจเข้ามาล็อกคอเลยนะ
ล็อกแล้วก็ลากไปจนคนที่เขาถ่ายคลิปอยู่อะเขาก็ตะโกนว่าโอ๊ยพอพอ

ก็คือลักษณะเหมือนล็อกแล้วก็ลากไปแรงเหมือนกันค่ะ
คือผู้ชายคนที่ดูเมาโวยวายโวยวายคนนี้ที่โดนล็อกคอเนี่ยนะคะ
เขามีขี่รถจักรยานยนต์แล้วไม่ได้ติดแผ่นป้ายทะเบียน
แล้วก็ใช้คำพูดไม่สุภาพกับตำรวจด้วย
เกิดขึ้นบริเวณหน้าร้านสะดวกซื้อสาขาเปือยน้อย พันตำรวจเอกณัฐวุฒิ พูลเจริญผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเปือยน้อยก็บอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นตีหนึ่งของวันจันทร์

พบวัยรุ่นขี่มอเตอร์ไซค์ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนมาจอด
ก็เลยเข้าไปแสดงตัวขอตรวจค้น
แต่ผู้ชายรู้ชื่อภายหลังก็คือนายจรรย์การประภัยคนนี้

ไม่ยอมแสดงใบขับขี่ไม่แสดงหลักฐานทางทะเบียนอะไรทั้งสิ้น

ตำรวจก็เดินไปหากะว่าจะไปพูดคุยชี้แจงทำความเข้าใจ
นายจรรย์ก็ไม่พูดคุยอะไรทั้งนั้นนะคะ
เอะอะโวยวายส่งเสียงดังตลอดเวลาไม่ให้ความร่วมมือเลย
แถมยังพูดจาไม่สุภาพท้าต่อยกับตำรวจอีก
ประกอบกับตำรวจได้กลิ่นแอลกอฮอลคลุ้งเลยขณะเข้าใกล้
เลยตัดสินใจขอเชิญตัวไปพักระงับสติอารมณ์ที่สถานีตำรวจภูธร
แต่นายจรรย์ก็ดิ้นรนขัดขืนไม่ให้ความร่วมมือสุดท้ายก็ต้องใช้ยุทธวิธีล็อกคอแบบนี้
ก็มีการพฤติการท้าชกด้วยกับเจ้าที่ตำรวจ
เราก็เกรงว่าไม่ได้แล้วถ้าช้าไปเนี่ยต้องรีบนำตัวไปสงบสติอารมณ์
แล้วก็อาจจะต้องมีการตรวจสอบแอลกอฮอล์เพราะดูท่าทางเมามากครับ
เราก็เข้าไปเพื่อที่จะเชิญเข้าไปเขาก็ดิ้นลน
แล้วก็จะชกก็มีการ ใช้ยุทธวิธีตำรวจในการเข้าจับกลุ่ม
สุดท้ายเราก็เชิญเข้าไปที่โรงพักนะครับ
เมื่อไปถึงเนี่ยก็ขอตรวจค้นแอลกอฮอล์
ก็ปรากฏว่าผลเนี่ยได้ปริมาณแอลกอฮอล์หนึ่งร้อยหกสิบสี่ มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์

เราก็ให้ส่งพนักงานสอบสวนดำเนินคดีตามกฎหมาย
ซึ่งนายจรรย์คนนี้ก็ถูกดำเนินคดีนะคะ
ข้อหาเป็นผู้ขับขี่รถขณะเมาสุรา
นำรถไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนมาใช้ในทางเดินรถ
ขับรถโดยไม่ได้รับอนุญาตเพราะว่าไม่มีใบขับขี่
จากนั้นก็นำตัวส่งฟ้องศาลจังหวัดพลค่ะ
ซึ่งสารก็พิพากษาแล้วให้ลงโทษจำคุกหนึ่งเดือนปรับ สามพัน บาท
โดยโทษจำคุกให้รอลงอาญาสองปีคุมประพฤติหนึ่งปี
และต้องรายงานตัวต่อเจ้าหน้าที่สี่ครั้งและบริการสังคมอีกยี่สิบสี่ชั่วโมงด้วย อืม